มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเหมือนกันนะฮะเกิดขึ้นในคืนของพระจันทร์สีเลือดเช่นเดียวกัน
ก็มีคนร้ายคนหนึ่งปีนเข้าไปที่บ้านของอดีตนักข่าวสาว
แล้วก็ก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงทำให้เธอเสียชีวิตคาบ้านพัก
สืบไปสืบมาก็อดีตแฟนครับ ค่ะ
เขาจะไปง้อขอคืนดีพอฝ่ายหญิงเขาไม่ได้ให้คืนดีก็ไม่คืนดีด้วย
ฝ่ายหญิงจะตามแฟนใหม่มาช่วยอันนี้ก็ด้วยความเมา
หึงห่วงก็เลยยิงเธอก็เสียชีวิตพอส่างเมาก็มอบตัวกับตำรวจนะครับ
จากกรณีที่นางสาวเหมือนแพร่ศรีสุวรรณอายุสามสิบสามปีนะครับ
เป็นอดีตนักข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งถูกกระหน่ำยิงเสียชีวิตคาบ้านพัก
อยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษา แปดสิบหก เฟส สอง หมู่ สอง ถนนศรี ถนนวัดศรีวารีน้อย
ตำบลศรีษะจราเข้น้อย อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดตอนหกโมงเช้าครับนายยงยันจันทะสเรอายุสามสิบแปดปี
อดีตพนักงานขับรถของบริษัทแห่งหนึ่งแถวบางพลีนี่แหละ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็เดินทางไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสอนอทุ่งสองห้อง

เธอเป็นคนก่อเหตุยิงนางสาวเหมือนแพร่เสียชีวิตด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ ผู้ก่อเหตุคือนายยงยันเนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เคยแต่งงานอยู่กินกับผู้ตายมาหลายปี
ก่อนจะแยกทางกันแต่ก็ยังคงไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำ
แต่ว่าระยะหลังมักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งขึ้น
ก่อนเกิดเหตุได้ดื่มสุราจนเมาแล้วก็เดินทางไปหาผู้ตายที่บ้าน
เพื่อที่จะไปพยายามง้อขอคืนดี
แต่ผู้ตายปฏิเสธแล้วก็ไม่ยอมเปิดประตูบ้านให้เข้าไปในบ้านนะ
และผู้ตายก็พยายามที่จะโทรศัพท์ตามแฟนใหม่ให้มาช่วย
ก็ด้วยความโมโหแล้วก็ประกอบกับเมาสุรานี่แหละค่ะ
ตัวเองก็เลยชักปืนที่พกติดตัวมากระหน่ำยิงใส่ผู้ตายหลายต่อหลายนัด
ก่อนที่จะปีนกำแพงหลบหนีไปด้วยการเดินเท้าออกมาผ่านป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็นำปืนไปโยนทิ้งข้างกำแพง เข้าไปในป่าย่าตรงข้ามกับหน้าหมู่บ้าน
จากนั้นก็พยายามที่จะหลบหนีมาที่ย่านบางพลีว่าจ้างแท็กซี่ให้ไปส่งในกรุงเทพ
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามอบตัวหลังจากที่ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องเนี่ยนะคะ
ควบคุมตัวนายยงยันแล้วก็เลยประสานตัว
ประสานไปยังตำรวจสภบางเสาธงสมุทรประการให้มารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เหตุเกิดก็เพราะว่าน้ำเมาเช่นเคยนะครับ
พอสั่งแล้วก็รู้สึกตัวก็รู้สึกผิดก็ไปมอบตัว

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
เดินทางเข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมและวิถีกระสุนในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อประกอบสำนวนส่วนพนักงานสอบสวนสพบางสาวทงเจ้าของคดี
เดินทางไปสอบปากคำเพิ่มจากเจ้าหน้าที่มรปภที่อยู่หน้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
เพื่อรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหามรายนี้นะครับ
ขณะเดียวกันตำรวจภูทรสพบางเสาทงเองก็ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลใดๆกับผู้สื่อข่าว
แล้วก็ตำรวจชุดที่เดินทางไปรับตัวนายยงยันตั้งแต่เช้า
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่นำตัวกลับไปโรงพัก
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยว่าพรุ่งนี้จะแถลงข่าวผลการจับกลุ่ม
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างบ้านที่เกิดเหตุ
เพื่อประกอบสำนวนในการส่งฟ้องต่อสารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ